อาการของแฟนสาวที่หลายฝ่ายเห็นภาพแล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะน้องจะมีอาการเป็นอย่างไร
จะบาดเจ็บขนาดไหนเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปเยี่ยมอาการผู้หญิงคนนี้ที่บาดเจ็บนะคะโดยพบว่ามีบาดแผลทั่วไปตามร่างกายนะคะ
อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เดินทางไปที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี
ไปเยี่ยมอาการไปตรวจสอบสภาพจิตใจของแฟนสาวนายชัยชนะที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็ไปมอบกระเช้าเครื่องบำรุงร่างกายให้ด้วย
จากนั้นพลตำรวจเอกวิรชัยก็เปิดเผยนะคะว่าผู้บาดเจ็บมีสภาพบาดแผลทั่วร่างกาย
ทั้งถูกมีดกรีด ถูกตีด้วยสายไฟ ถูกนาบด้วยเครื่องดัดผมที่กำลังร้อนๆ
และครั้งนี้ผู้ต้องหาพยายามปาดคอด้วยแต่ว่ามีดไม่คม
และที่สำคัญนะคะพยายามจะควักลูกตาด้วย โอ้โฮ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงกว่าที่คิดเอาไว้นะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเมายาเสพติดชนิดยาบ้า
และตอนก่อเหตุก็คิดว่าตัวเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ในภาพยนตร์เรื่องแบทแมน

ส่วนแฟนสาวที่คบกันมาแปดเดือนก็บอกว่าเคยโดนทำร้ายร่างกาย
แฟนสาวเนี่ยนะคะมาแล้วหกครั้งที่ผ่านมาฝ่ายหญิงไม่เคยแจ้งความเลยนะคะ
จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บก็ยืนยันว่าไม่ได้นอกใจ
แต่ว่าคนร้ายกลับคิดไปเองและพยายามจะหาแพ้รับบาป
เรื่องเงินที่เก็บมาจากลูกข่ายในการเปิดคอร์สสอนแล้วก็สอนไม่ได้
จนกำลังจะมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความว่าช่อกงนะคะ
ก็เลยมาไลฟ์สดทำร้ายร่างกายว่าผู้หญิงคือต้นเหตุทั้งหมด
แต่ขอเรียนนะคะว่ากฎหมายไม่ได้เปิดช่องว่าง
ให้ว่ายาเสพติดเนี่ยจะสามารถฆ่าคนได้ติดยาแล้วฆ่าคนได้
ยังไงก็แล้วแต่จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาค่ะ
ส่วนสภาพจิตของผู้ก่อเหตุก็ต้องสอบสวนเนี่ยนะคะ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนกันด้วย
ค่ะวันนี้ก็มีผลจากการเข้าไปตรวจค้นห้องพักย่าน นวมินทร์

มีการไลฟ์สดเฟซบุ๊กทำร้ายแฟนสาว

ซึ่งพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใน
ไปพบอุปกรณ์ที่นายชัยชนะเนี่ย

ทั้งมีดที่ใช้ปาดคอนะคะ

ยังมีสายไฟฟ้าที่ใช้สำหรับช็อต
พื้นที่ใช้ตีจนหักเป็นสองท่อน

ใช้ในการนาบทรมานตามร่างกายของแฟนสาวค่ะ

พวกนี้ถูกใช้ไปหมดเลยนะคะ
ยังไปพบจดหมายที่เขียนระบายความรู้สึกทั้งคู่
ติดเอาไว้บริเวณบอร์ดบนผนังห้อง

ไม่ได้พบยาเสพติดหรืออุปกรณ์ในการเสพ

ที่สถานีตำรวจนครบาลบึงกลุ่มเพิ่มเติมด้วยตัวเองด้วยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในคอนโด
เห็นสภาพหลักฐานต่างช่วงที่คนร้ายคาดว่า
น่าจะก่อเหตุในช่วงก่อนไลฟ์สดเนี่ย
ตามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตามผนังต่างๆจะมีคราบเลือดติดอยู่เป็นจุดๆ
ทำให้คิดไปว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ได้โดนอะไรมาบ้าง
แล้วจริงคือการทำร้ายร่างกายแบบนี้อย่างที่บอกแหละ
อ้างว่าเมายาเสพติดหรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างอยู่แล้ว

แล้วถ้าหากว่ามีดที่เขาใช้มันคมล่ะปาดคอ
มันถึงแก่ชีวิตเลยนะคะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะคะ
ครั้งนี้มีดไม่คมนะคะก็เลยบาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปว่าจะถูกข้อหาอะไรบ้าง
เดี๋ยวก็คงต้องติดตามกันต่อเนื่องต่อไปนะคะ